คำว่าคนที่ซื้อลอตเตอรี่เนี่ยไม่ใช่คนที่ติดการพนัน
แต่คือคนที่ซื้อความฝันว่าสักวันฉันจะร่ำรวย

ไม่วันนี้ก็วันหน้าไม่งวดนี้ก็งวดหน้า
แต่งวดนี้ใครรวยเอาดูกันก่อนค่ะ
รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพัน

รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพัน

หกสองศูนย์สี่ศูนย์ห้า กรี๊ด

กรี๊ดแทนค่ะสำหรับคนที่ดวงเฮง

นางสมบทธรรมวงศ์อายุห้าสิบเก้าปี
แหมคุณป้าอยู่ที่ชายภูมิ

ได้ไปเลยหกล้านบาทป้าสมบท

รางวัลที่หนึ่งรางวัลใหญ่เนี่ย
ป้าเนี่ยนะดูคลิปใบ้เลขเด็ด
ในคลิปเนี่ยเขาบอกมาแค่สามตัว

ไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันว่าจะได้ลาบก้อนโตงวดนี้
ป้าป้าไปดูคลิปเลขเด็ดจากที่ไหน

แล้วถามว่าหกล้านที่ป้าได้มา

จะแบ่งไปทำบุญเอาไปใช้หนี้

ยินดีกับป้าสมบทนะคะ

อีกที่หนึ่งคือที่ขอนแก่น
ผมพาไปขอนแก่นคุณผู้ชม

ญาติจะเยอะเนอะ พอถูกรางวัล ใช่
โอ้โหญาติมาตึมเลย
ตั้งวงเพื่อนพี่น้องมากันเต็ม

ร้อยตำรวจตีดวงแก่นวง

คนนี้ได้ไปเท่าไหร่สิบสองล้าน
สลากออนไลน์ได้ไปสิบสองล้าน

เอาเงินมาให้ห้าสิบบาทในฝันแล้วมันซ้อนฝัน

ก่อนจะไปซื้อลอตเตอรี่ในฝันได้ห้าสิบบาท
ใช่ไหมเราก็ซื้อห้าศูนย์ศูนย์ห้าแล้วกัน

สมใจดีใจมากได้สิบสองล้าน
ก็เดี๋ยวเอาเงินไปใช้หนี้ใช้สินทำบุญ

คือไม่ได้ซ้อนฝันไม่ได้ฝันอะไรทั้งสิ้นนะ

ใช่ ยังอยู่ที่ขอนแก่นนะคะขอน
แก่นเอาล่ะที่ชุมแพรนะคะ

อายุสามสิบหกปีเธอเป็นเจ้าของร้าน
ขายของชำอยู่ในหมู่บ้านนี่โชว์ให้ดูเลยเห็นไหม

เธอเล่าว่าตามซื้อเลขท้ายศูนย์ห้า

งวดนี้จู่ก็มีพ่อค้าเร่
เอามาขายถึงบ้านเลยอ่ะ

เดินเร่ขายของตกแต่งบ้านด้วย
ช้างก็เดินเข้ามาในรั้วบ้านด้วย

ตกแต่งหิ้งพระอีกนะคะเพราะคิดว่า

ทั้งหมดที่ผ่านมาเหมือนเป็นลางร้าย
บอกไม่ใช่รางร้ายรางดี
สุดท้ายเธอโชคดีอย่างที่บอกจริง

เก็บไว้เป็นทุนการศึกษาให้กับลูก

ทีนี้ขยิบไปดูที่สุรินทร์กันหน่อยละกันค่ะ
นี่คุณพี่รัชนีหานยิ่งนะแม่ค้า

พี่รัชนีเล่าแบบนี้พี่เนี่ยนะเป็นคนชอบทำบุญ

ขอด้วยเถอะขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งด้วยเถอะ

พอรู้ว่าถูกรางวัลที่หนึ่งเพื่อนก็เอาสลากมาให้ถึงบ้านนี้

พี่รัชนีเงินรางวัลจะทำอะไรบ้างคะ

มาอุดหนุนพี่ได้อยู่ที่ศรีขอรภูมิที่สุรินทร์นะคะ
เพื่อนน่ารักเนอะเอาไปให้เลยอะ

เอาไม่ใช่ว่าแค่คนอีสานเขาถูกคนใต้เขาก็ถูกเหมือนกันนะ

ไปหาคุณป้าคุณพี่

คุณพี่ประภัยอายุสี่สิบเจ็ดปีแล้วนะฮะเป็นเจ้า
ของเงินรางวัลหกล้านบาทพร้อมกับญาติพี่น้องลูกหลานไปกันแบบนี้ครับ
ขึ้นโรงพักษพทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
นำลอตเตอรี่นะครับไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานนะครับ
พี่ประภัยบอกนี้บอกว่าวันอสารหบูชาที่ผ่านมาและวันเข้าพรรษา
เธอพาครอบครัวไปทำบุญที่วัดประดิษฐามราม
ก็เลยไปเลือกซื้อลอตเตอรี่จากแผงมา
แม่ค้าขายอยู่ในวัดก็มาอูไม่ได้ขาดคิดเลย
ซื้อมาใบหนึ่งจะไม่ได้โชคก้อนใหญ่ก้อนโตหกล้านบาทขนาดนี้
แน่นอนนะฮะก็เอาทำบุญแล้วก็เป็นทุนการศึกษาให้กับลูกต่อไปครับ
ดูอีกโพสต์หนึ่งไหมดิฉันเห็นในเฟซบุ๊คค่ะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊กแซมกฤษณาเนี่ยนะคะก็มีการโพสต์
เห็นไหมนี่ถือลอตเตอรี่แบบนี้ค่ะ
นี่เป็นลอตเตอรี่รางวัลที่ชูเลขสองแต่ถูกรางวัลที่หนึ่งนะ
เขียนเอาไว้บอกว่าหนึ่งครั้งในชีวิตก็หาไม่ได้ขอบคุณโชคชะตา
นี่คนไปแสดงความยินดีกันเพียบเลยเพราะว่าซูมดูแล้วก็โอ้โห

ทีมข่าวของเราตรวจสอบแล้วนะคะเนี่ยทั้งคู่เป็นสามีภรรยากัน
อยู่ที่หมู่บ้านสี่กั๊กที่อำเภอลาวขวัญที่กาญจนบุรี
คนโพสต์เนี่ยลูกชายไม่ใช่ตัวน้อยด้านหลังนะคุณผู้ชม
คือลูกชายเอามาโพสต์เอาไว้ก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ
สองเนี่ยรับไปสิบสองล้าน ใช่ค่ะอ๋อ
ศอกที่ว่านี่คือถูกรางวัลที่หนึ่งสองใบ
แม่อ๋อมนี่ปังทุกงวดใช่
อะไรนะงานศิลปะของน้องจอมทัพกับอะไรนะน้องอะไรกระดิ่งเหรอ

ทำไมน้องเขาให้เลขแม่นขนาดนี้
ต้องตั้งสำนักแล้วหรือยังเนี่ยฮะ
นี่ฮะแม่ลูกคู่นี้เขาเห็งจริงนะ
คุณอ๋อมสกาวใจภูลสวัสดิดามราสาวชื่อดังนะฮะ
แล้วก็ตอนนี้เรียกว่าเจ้าพ่อจอมทัพแล้วกันเนอ

น้องจอมทัพลูกชายยิ้มกว้างมากเลย
โชว์ลอตเตอรี่ครับถูกรางวัลที่สองสองใบ
เลขท้ายสองตัวอีกห้าใบ

จอมทัพหยิบให้คุณแม่อ๋อมกับมือ
ไม่พองานศิลปะอย่างที่คุณนาริยาบอก
ยังแอบบอกใบ้เลขแนวทางมีเลขห้าเด่นชัดไหน
นี่ไงที่วงไว้เห็นไหม อ๋อนี่ไงใช่ไหม

บอกว่านำโชคให้กับแม่แม่อ๋อมนะงวดนี้ก็ให้ตรงเหมือนกันศูนย์ห้าห้าศูนย์นี่นี่

ก็เนี่ยอันนี้คือปกติแม่อ๋อมเขาจะโพสต์ก่อนวันออกสลากวันหนึ่ง
เออไปดูกันได้เลยคุณผู้ชม

คนดังอีกหนึ่งคนไปดูคุณมัมลาโคนิคคนนี้ก็ปังไม่เลิกนะฮะต่อ เนื่องกันไปครับ ค่ะ
ซึ่งถูกลอตเตอรี่ติดต่อกันย้ำแบบนี้งวดที่ยี่สิบสี่ แล้วนะ อ่า โอ้โห ติดติดกันเนี่ยนะ
งวดนี้เลขท้ายสองตัวยี่สิบใบเลขหน้าสามตัวอีกสองใบเลขท้ายสามตัวอีกสองใบ
โอ้โหงานนี้คนถามเฮ้ยมีแต่คนอยากรู้ว่าคุณคุณมัมคุณบูชาอะไรอะ
ไม่ได้บูชาอะไรเป็นพิเศษเลยในตู้พระก็มีแค่พระพิคเนธพระพุทธรูป
รูปปั้นเสด็จพ่อมรห้าแค่นั้นไม่ได้มูอะไรเป็นพิเศษ
ก็ไหว้ไปตามสิ่งที่ตัวเองศรัทธาเท่านั้นแหละอันนี้สิ่งที่คุณมัมบอกนะครับ
เอาอีกหนึ่งคนแล้วกันพี่ฮายพี่ฮายอาภาพรครับนะฮะ เป็นยังไงบ้าง
โอ้โหถูกรางวัลรวยทรัพย์นี่คลานเข่าเอาเงินสดที่ได้จากการถูกลอตเตอรี่
เลขท้ายสองตัวไม่ได้บอกว่ากี่ใบแต่คานข่าวขนาดนี้คุณผู้ชมสันนิษฐานเอาเอง
เอาไปให้กับคุณแม่สุดที่รักตรงบันไดไปดูบรรยากาศกันหน่อย
เดินมาก็ได้จะต้องขานอะไรแล้ว
ถวายตัว ถูก
เนี่ยให้ทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง เออจับอะไรให้ได้เป็นเงินเป็นทองนะลูกนะ
มันช็อตหรือเปล่า เออ

ก็ดูสิได้พรเพิ่มเติมจากคุณแม่ไปด้วย

พี่สุเขาบอกว่างวดนี้จัดหนักจัดเต็มค่ะ
คุณคิดดูสิซื้อมาเท่าไหร่รู้ไหม

ไม่ผิด ซื้อเยอะมาก
ไม่ใช่ หนึ่งพันเก้าสิบห้า บาท คุณผู้ชม

สามตัวหลังสามตัวท้าย

ตีหรืออะไรเนี่ยค่ะ เลขหน้าเลข

ตีเล่นนะ หนึ่งพันเก้าสิบห้า ใบ

ราคามาตรฐาน แปดหมื่นเจ็ดพันหกร้อย บาท
อันนี้เงินลงทุน แต่สิ่งที่ได้มา เออ
ถูกรางวัลจริงสามสิบเอ็ดใบค่ะ

แต่ใครจะได้ซื้อสักพันกว่าใบแบบนี้ได้

นะงวดนี้ก็เขาบอกว่าถูกรางวัล
เหมือนเดิมแหละแต่ครั้งนี้เจ้าตัวเกือบเป็นลมเหมือนกัน
ท้ายสองตัวแค่ใบเดียว

พักกันก่อนสิบห้าวัน อืมเออ